ของสภาพอากาศในบ้านเราช่วงนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของพายุฤดูร้อนนะฮะ
ก็อาจจะทำให้มีฝนฟ้าขนองมีลูกเห็บตกมีฟ้าผ่ามีลมกระโชกแรงด้วยนะครับ
แต่ทีนี้ฝนที่มันตกลงมาไม่สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาหมอกควัน
แล้วก็ฝุ่นควันจากการเผาป่าเผาไร่อ้อย
ช่วงนี้คุณคือเกษตรกรในหลายพื้นที่นะเผาไร่อ้อยกันเยอะ

แล้วก็บางพื้นที่มันแรงอยู่แล้วมันร้อนอยู่แล้วทำให้เกิดไฟป่านะ
อย่างผมไปกาญจนบุรีมาคุณโอ้โหฝุ่นควันเต็มท้องฟ้าไปหมดเลย

พอออกมาแล้วแบบกลิ่นฝุ่นควันนี้มันมาเยอะมาก
แต่ทีนี้ชาวบ้านและประชาชนที่อาศัยอยู่ตามพื้นที่ที่มีฝุ่นควัน
ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะครับ
เราตรวจสอบในหลายพื้นที่นะครับอย่างที่แม่สอดจังหวัดตากนะครับ
สถานการณ์เรื่องของฝุ่นควันก็ยังแบบไม่ทุเลาเบาบางลง
คุณดูสิมองไปท้องฟ้าค่อนข้างจะมัวหมองมืดมิดแบบนี้
แล้วคุณคิดดูสิถ้าเกิดว่าเราต้องใช้รถใช้ถนนในสภาพแบบนี้
มันทัศนวิสัยข้างหน้ามันมองแทบไม่เห็นเลย
ใช่นะครับและการที่ต้องออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านกิจกรรมกลางแจ้ง
ปรากฏว่าโอ้โหต้องสูดฝุ่นควันสูดมลพิษเข้าไปนะครับ
จากการตรวจสอบเรื่องของสถานการณ์ฝุ่นควันจากไฟป่าแล้วก็จากการเผาไร่
หลังจากที่จังหวัดตากมีมาตรการห้ามเผาเด็ดขาด
คือทุกจังหวัดเขาเริ่มกันมาตั้งแต่หนึ่งมีนาคมคือเมื่อวานนี้นะครับ
ไปจนถึงสามสิบเมษายนแต่ท้องฟ้าของพื้นที่แม่สอดจังหวัดตาก
ไม่แตกต่างจากทุกวันเลยคุณท้องฟ้าปิดนะฮะมืดมิดปกคลุมไปด้วยฝุ่นควันนะครับ
โดยสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศแม่สอดเมื่อเวลาเจ็ดนาฬิกาเช้าวันนี้นะครับ
ก็วัดค่าคุณภาพอากาศฝุ่นควันโดยรวมสูงถึง สองร้อยสี่สิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
คือบางพื้นที่นะเพิ่มเป็นระดับสีแดงยังไม่พอคุณเป็นระดับสีม่วงเลยล่ะ
ใช่เพราะว่าเมื่อเช้าอย่างที่ฉันไปตรวจสอบดูอย่างที่ปลายแม่ห้องศรนี่สามร้อยยี่สิบ
เออนั่นไต่ระดับเป็นสีม่วงแล้วนะฮะคือมีผลกระทบต่อสุขภาพอย่างรุนแรงนะฮะ
ส่วนที่จังหวัดลำปางนะครับก็วัดเรื่องของฝุ่นควันได้นะฮะสองร้อยสามสิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ
แล้วก็ตลอดทั้งคืนยังคงมีการลักลอบเผาป่าเผาไร่อ้อยหลายพื้นที่รวมทั้งทางฝั่งประเทศเมียนมาด้วยนะครับ
โดยนายสมพงศ์ฟุ้งทวีวงในอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ
ตอนนี้ได้มีการสั่งการให้นายฉันทวัฒน์อิ่มเนยหัวหน้าหน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้พบพระ
ฝ่ายปกครองแล้วก็เครือข่ายป้องกันไฟป่าพบพระเนี่ยต้องทำหน้าที่อย่างหนักเลยนะครับ
นำกำลังไปดับไฟป่าที่บริเวณป่าสงวนป่าพบพระท้ายหมู่บ้านทหารผ่านศึกพัฒนาตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระ
หลังรับรายงานว่ามีไฟป่าที่ลุกลามข้ามมาจากฝั่งประเทศเมียนมานะครับ เจ้าหน้าที่ต้องระดมในการโอ้โหคุณปูพรม
เดินเท้าเข้าไปด้วยความยากลำบากไปฉีดน้ำแล้วก็ทำแนวกันไฟ
ไม่ให้ไฟมันลุกลามเข้าไปในหมู่บ้านเข้าไปในชุมชนใช้เวลาสามชั่วโมงนะครับ
ก็สามารถที่จะควบคุมเพลิงอยู่ในวงจำกัดแต่ไฟไม่ได้ดับนะ
ควบคุมเอาไว้นะฮะจากการตรวจสอบพบพื้นที่ป่าเนี่ย
ถูกไฟเนี่ยเผาวอดไปกว่าแปดสิบไร่นะครับ โดยนายอำเภอพบพระนะฮะ
เปิดเผยบอกว่าช่วงเช้าในพื้นที่อำเภอพบพระเนี่ย
จะมีฝุ่นควันฟุ้งไปทั่วเนื่องจากส่วนหนึ่งเป็นควันไฟที่มาจากฝั่งประเทศเมียนมา
ที่มีการเผาต่อสั่งข้าวโพดเหมือนกัน
แล้วก็เตรียมพื้นที่ในการเพาะปลูกเป็นปัญหาที่สำคัญเลยนะครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะฮะได้มีการออกคำสั่งนะครับ
ให้จังหวัดตากห้ามเผาโดยเด็ดขาดตามมาตรการคำสั่งของจังหวัด
ในพื้นที่โล่งหรือพื้นที่การเกษตรเป็นเวลา หกสิบเอ็ด วันนะครับ
ระหว่างวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
หากผู้ใดฝ่าฝืนเผาในที่โล่งหรือว่าเผาในพื้นที่การเกษตรหรือเผาป่า
มีความผิดตามกฎหมายนะครับ ค่ะทีนี้จากตากเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวพาไปดูที่แพร่กันบ้างค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าสถานการณ์ไฟป่าที่แพร่เนี่ย
ก็รุนแรงเพิ่มมากขึ้นทุกวันเหมือนกัน ปัญหาหมอกควันสภาพอากาศฝุ่นละอองเนี่ย ใช่ครับ
โอ้โหมันส่งผลกับสุขภาพของประชาชนนะคะอย่างไฟป่าเนี่ยก็เกิดขึ้นต่อเนื่อง
อย่างที่อำเภอเด่นชัยก็เกิดไฟป่าขึ้นบริเวณที่หมู่ห้าหมู่แปด
มีเปลวไฟลุกขึ้นอย่างรุนแรงหน่วยงานที่รับผิดชอบก็มีกำลังไม่เพียงพอในการเข้าไปแก้ไขปัญหาไฟป่านะคะ
บางพื้นที่นะคุณต้องปล่อยปล่อยให้เชื้อเพลิงมันหมด
ปล่อยให้ไฟมันมอดดับไปเองอะทีนี้มันก็เลยส่งผลค่ะ
ให้มีหมอกควันเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วอย่างสถานการณ์หมอกควันที่แพร่เนี่ยนะคะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือการเผาป่าที่มันเริ่มเพิ่มขึ้นในทุกๆอำเภอเนี่ยนะ
มันก็ส่งผลกับสภาพอากาศ แล้วเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้ค่ะ
มันก็ส่งผลกับสุขภาพของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่แล้ว ทีนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่อย่างผู้ว่าสมหวังพ่วงบางโพเนี่ยนะคะ
กำชับกำชับเรื่องของการทำงาน ทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีรถดับเพลิง รวมถึงเจ้า
ที่อสประจำอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครในชุมชน แล้วก็กำลังสำคัญเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบโดยตรงก็คือเจ้าหน้าที่ป่าไม้หน่วยดับไฟป่า ทางผู้ว่าเนี่ยกำชับเลยบอกว่าทุกฝ่ายเนี่ยต้องพร้อมนะพร้อมที่จะทำงานตลอดเวลา
พร้อมที่จะดับไฟลดปัญหาหมอกควันพอได้รับการแจ้งมาเนี่ย
หน่วยงานก็ต้องสามารถออกปฏิบัติงานได้ทันทีเพื่อบรรเทาปัญหาต่างๆเหล่านี้นะคะ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้มีการประกาศปิดพื้นที่อุทยานแห่งชาติ
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าในช่วงวันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบ เมษายนนะครับ
เพื่อเป็นการป้องกันภัยจากไฟป่านะครับแล้วก็หมอกควันแล้วก็ลดมลพิษทางอากาศ
กำชับให้เจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนป้องกันปราบปรามการกระทำผิดกฎหมาย
เกี่ยวกับการบุกรุกแพ่วถางเผาป่าล่าสัตว์อย่างเข้มข้นนะฮะอันนี้ต้องตรวจสอบเลยนะครับ
โดยอุทยานแห่งชาติศรีลานานะครับได้สนที่กำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ลงพื้นที่ออกลาดตระเวนเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
ได้ตรวจพบผู้ฝ่าฝืนประกาศอุทยานแห่งชาติศรีลานศรีลานานะฮะ
แล้วก็เข้าป่าเพื่อทำการล่าสัตว์ป่าในพื้นที่อุทยาน
บริเวณป่าปางตอยอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นี่ครับ
จากการเข้าไปตรวจสอบและสามารถจับกลุ่มผู้ที่
ลักลอบเข้าป่าได้นะฮะห้าคนนะครับจากการตรวจสอบพบของกลางการกระทำผิดนะฮะ
เป็นรถจักรยานยนต์จำนวนสามคันอาวุธปืนแก๊ปจำนวนหนึ่งกระบอก
พร้อมกับเครื่องกระสุนมีดจำนวนสามเล่มไฟฉายคาดศีรษะ
จำนวนสามอันยาบ้าสองเม็ดเฮโลอีนอีกหนึ่งขวดนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตั้งข้อหากระทำความผิดตามพรบอุทยานแห่งชาติ
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
แล้วก็ผิดตามมาตรา ยี่สิบ ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานเจ้าหน้าที่
ฝ่าฝืนประกาศคำสั่งอุทยานแห่งชาติศรีลานาปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทเลยนะครับ
ก่อนจะนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดส่งสพพร้าว
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาวุธปืนและก็ยาเสพติดให้โทษต่อไปนะฮะ
คำสั่งเพิ่งจะออกมาแต่ก็มีการเข้าไปลักลอบในการที่จะทั้งตัดต้นไม้รวมถึง ล่าสัตว์ป่าทันทีเลยนะครับ ค่ะ